หรือพวกเขาแค่คึกขนอง
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีคนเขาโพสต์ภาพนี้กันไว้นะครับ
โพสต์ภาพพร้อมกับคลิปเด็กชายสี่คน
คุณดูเด็กตัวน้อยนิดเดียว

กำลังไปขโมยรถจักรยานยนต์ของใครก็ไม่รู้นะครับ
ก็โพสต์คลิปนี้พร้อมข้อความว่า
เยาวชนรุ่นใหม่คืออนาคตของชาติ
กไก่ทพเก้าสามศูนย์สี่ กรุงเทพมนคร
บริเวณวงเวียน๒๒กรกฎา
เขตป้อมปราบศัตรูภายกรุงเทพมหานคร
อย่าลืมกุญแจไว้ที่รถของท่านนะครับ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านนิวยนไทย

ก็พบกับนายจบรูนสุนฮวดอายุห้าสิบหกปี

ช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา

คันที่ถูกเด็กขโมยมาจอดไว้ข้างร้าน
เขาก็ขี่มาจอดไว้แบบนี้เป็นปกติสองปีมาแล้ว

แต่คราวนี้เขาลืมกุญแจรถไว้

จากนั้นช่วงเย็นฝนตกลงมา
เขาก็เลยจะวิ่งมาดูรถของเขา

ปรากฏว่าอ้าวรถจักรยานยนต์ของเขาหายไปไหน
ฟังเสียงเจ้าของรถกันหน่อยฮะ

จอดสองปีกว่าแล้ว
แต่ไม่เคยลืมกุญแจ
มาวันนั้นพอดีมีงานรีบ
หยิบถุงข้าวได้ก็เข้าร้านเลย

ฝนมันตกก็เลยมาดูรถว่ามันเปียกเยอะไหม
อะไรอย่างนี้จะมาเช็ดเพราะใกล้ถึงเวลากลับบ้านแล้ว
พอมาดูก็รถหายไปแล้วอ้าวเห็นหมวกกิ้งกระโลโท่อยู่สองลูก
เก็บหมวกเข้าไปแล้วก็ไปขอเปิดกล้องดู
ใจหายกันแวบว่า
ใครมันเข็นไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

มันไม่มีลูกแจไปได้ไง
ว่ามีแจแล้วไปไกลแน่
คือตอนแรกพี่เขามาแล้วก็ไม่เจอรถใช่ไหมก็ตกใจแล้วนะ
แต่ที่ตกใจยิ่งไปกว่าเพราะว่าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นเป็นเด็กชายสี่คนนี่แหละครับคุณ
อายุน่าจะไม่เกินสิบสองปี

แยกย้ายกันขี่รถจักรยานยนต์ตามหา
ดูซิว่ารถคันนี้ถูกขโมยไป
ไม่น่าจะไปไกลมากเพราะว่าเด็กเป็นคนทำ
โดยเฉพาะในซอยแล้วก็แฟลต์
เขาก็ขี่ไปตระเวนตามหาเลยนะแต่ก็ไม่พบ
ก็เลยเข้าแจ้งความไว้ที่สนพระพาชัยเขตหนึ่ง
มา สี่ถึงห้า วันแล้วนะครับยังไม่มีความคืบหน้า
ซึ่งตำรวจบอกว่าในกล้องเห็นหน้าเด็กไม่ชัด
จึงยากต่อการติดตาม

ตัวพี่เจ้าของรถเขาก็ตั้งใจจะโพสต์
เนื่องจากรถเพิ่งจะผ่อนหมดได้เพียง สองถึงสาม เดือน
แต่ตำรวจบอกว่าไม่ต้องโพสต์นะฮะ
ยังเงียบอยู่ที่ผ่านเหมือนกัน
แต่เขาบอกกล้องน่ะมันไม่ชัดมันเทียบหน้าไม่ได้เขาก็ไม่
ได้บอกว่าเด็กระแวกไหนนะ
ระแวกนี้ก็ไม่มีใครเคยเห็นหน้าเขาไม่ได้บอกเลยฮะทีแรกผมว่าจะ

ว่าไม่ต้องโพสต์นะเดี๋ยวตามจับให้เองแต่ว่าท้ายที่สุดคลิปนี้ก็

คนเอามาโพสต์อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับด้านของนายสุกิตตัน
ติสุวรรณาเจ้าของร้านนิวยนไทย
ก็พาผู้สึกข่าวไปดูกล้องวงจรปิดในร้าน
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตไว้หลายอย่างเลยนะ

เด็กตั้งใจริเป็นโจรตั้งแต่เด็ก
หรือแค่ความคึกขนอง
ตัวเจ้าของร้านนิวยนไทย

เพราะว่าตรงจุดที่ขโมยรถมันค่อนข้างจะยาก
เพราะว่ามีรถคันอื่นมาจอดบังรถจักรยานยนต์อยู่

เหมือนเด็กตั้งใจมาอยู่แล้ว
ว่าจะมาเอารถจักรยานยนต์คันนี้ไปนะครับ
ฟังเสียงเจ้าของร้านเขาตั้งข้อสังเกตหน่อยฮะ
ที่น่าสังเกตคือว่า จะเห็นเด็กข้ามมาจากฝั่งนู้นถูกไหมครับ
แล้วอ้อมรถคันสีแดงคันนี้ เพื่อไปที่มอเตอร์ไซค์
เพราะปกติถ้าจะข้ามก็คือต้องข้ามตรงมาเลยตรงนี้
ใช่ครับถ้าเกิดเป็นเด็กทั่วไปหรือคนทั่วไป
ประชาชนไปข้ามเนี่ยควรจะข้ามข้ามไปเฉย
คือหนึ่งอาจจะมีคนชี้เป้าเห็น
อันที่สองคือเด็กชุดนี้อาจจะเคยเดินผ่าน

ขากลับก็เลยแวะเข้ามาอีกทีว่ากุญแจยังเสียบค้างที่มอไซค์หรือเปล่า
อาจจะมีคนอยู่ข้างนอกแล้วพูดเสียงดัง
เด็กจะมีการตกใจช่วงถ้าเห็นนะฮะว่าเด็กมีการทิ้งแล้วก็วิ่งกลับหนีไปแล้วกลับมาใหม่
ไม่ได้สตาร์ทรถคิดว่าน้องคงจะพอทราบว่าการสตาร์ทรถมันมีเสียงดัง
จะเป็นที่น่าสังเกตของคนทั่วไป น้องใช้วิธีการเข็นและเพื่อนผลักด้านหลัง
คุณผู้ชมฮะอัปเดตล่าสุดหน่อยครับว่าพบรถจักรยานยนต์คันนี้แล้ว
พร้อมกับเด็กสองในสี่คนที่อยู่ในกล้องวงจรปิด
โดยไปพบทั้งรถทั้งเด็กที่สายใต้ใหม่นะครับ
โดยเรื่องนี้เจ้าของรถนะฮะก็บอกกับผู้สิทธิ์ข่าวของเรา
บอกว่าหลังจากที่มีคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย
แล้วก็มีคนแจ้งเบาะแสเข้ามานะครับ
บอกว่าพบรถในลักษณะเดียวกันกับที่ได้มีการโพสต์เอาไว้
ซึ่งหายไปแล้วก็ตอนนี้ไปพบอยู่ที่สายใต้ใหม่
ก็เลยมีการแจ้งตำรวจนะครับ
สรุปแล้วเจ้าของรถก็ไปดูรถ

เพราะตอนแรกก็ทำใจไว้แล้วว่าคงไม่ได้คืน

วันนี้ก็รอตำรวจติดต่อเข้าไปที่สนกันอีกครั้ง

เรื่องของการเอาผิดกับเยาวชนที่ก่อเหตุในครั้งนี้
คุณดูสิสี่หนุ่มตัวเล็กนิดเดียวเอง
คือคุณผู้ชมส่งไลน์มาไงแสดงความคิดเห็นบอกว่า
เพราะว่าคำว่าเยาวชนหรือเปล่าที่จะคุ้มครองคนไม่ดี